เราไปต่อกันที่ราศีเมษ

เป็นราศีเดียวกับดวงเมืองนะครับ ใครบ้างเนี่ย
เป็นราศีที่มนุษยูเข้า

แต่ว่าเป็นราศีที่ดวงกลับมาดีขึ้นมาก

ราศีเมษเนี่ยติดอันดับหนึ่งในสามของราศีที่ดวงดี
นะครับเพราะว่าหนึ่งคือถึงแม้ว่าจะเจอกับมฤตยูเจอกับอะไรก็ตาม
แต่ราศีเมษมีดวงดาวแห่งตัวช่วยการเริ่มต้น ดวงโดดเด่นเรื่องคู่มากที่สุดคือ

ทำธุรกิจเนี่ย เวียแต่งแล้วว่า
ปีนี้เป็นปีที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับในปีหกสิบนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยราศีเมษเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าเดินทักทายในปีห้าเก้ามาเยอะนะ เวลาเตือน อะไรผมก็เตือนราศีเมษราศีตุลอะไรพวกนี้เยอะ เยอะ ใช่

เพราะว่าคือราศีเมษเนี่ยที่แนะนำเรื่องสารหลักเมืองเพราะว่าเป็นราศีที่ต้องการความมั่นคงในชีวิต

อันนี้เราก็จะมีความเชื่อว่าหลักเมืองเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความมั่นคง มากที่สุดอ่าประจำ
คือย้ายวัดย้ายวังย้ายอะไรได้หมดเขาบอกย้ายสิ่งเดียวที่ย้ายไม่ได้คือย้ายหลักเมือง
ศาลหลักเมืองในกรุงเทพนี่คือศาลหลักเมืองของประเทศเลยใช่ไหมคะ ก็คือก็
ไม่ใช่เฉพาะเมืองกรุงเทพ จริงๆก็เหมือนกับการตั้งกรุงขึ้นมา

ใช่เหมือนเป็นศาลหลักเมืองของเมืองหลวงของเรา
เพราะฉะนั้นราศีที่ดีก็คือราศีเมษก็ไม่จะมีอะไรพูด

เด่นสุดลองมามังกรป่ะ
เราต่อกันที่ราศีพฤกษบนะฮะ

ใหม่ดาวิกาลูกสาวออนภา

รักรักรักนะสตันไปเลย เฮ้ยใครไปกดหยุดเทปอะไรปะเนี่ย ท่านผู้ชมไม่ต้องปรับทีวี ไปเคาะทีวีเลย ค่ะเชิญต่อค่ะทำไมดีไม่ดีคะ ราศีพฤษภเนี่ยต้องก็ต้องเตือนนะ
ราศีที่ดาวเสาเข้า

ที่ผ่านมานะครับปีหกสิบเนี่ยดาวเสาร์ก็ยังคงอยู่
นะครับตอนนี้ปัญหาคือว่าคือช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย
ยังพอโอเคนะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยราศีพฤศพเองเนี่ย
มันเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงและมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะครับ
ให้ระมัดระวังเรื่องของศัตรูอุปสรรคนะครับความท้าทาย
หรือว่าสิ่งที่เหมือนกับเราไม่เคยทำ
คือบางทีบางอย่างพอเราไม่เคยทำปุ๊บเนี่ยมันอาจจะดูลำบาก
มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะครับนั้นใครที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ย
ต้องดูแลชีวิตในช่วงครึ่งปีแรกให้ดีนะครับ
ก็คือเพื่อเป็นอนิสงฆ์ครึ่งปีหลัง

คล้ายกันแต่ว่าพฤศพเนี่ยพอหมดจากปีหกศูนย์นี้แล้วเนี่ย
ชีวิตจะเปลี่ยนไปเยอะเลยคือจะดี ปิดหูปิดตา
แสดงว่าปีนี้ยังต้องอดทนอีกสักแป๊บนึง
ขออีกสักปีหนึ่งนะช่วงยากสุดคือครึ่งปีหลัง
ดูคุณนายใหม่ใหม่ดาวิกาปีนี้ปีนี้นางนางราศีพฤษภ

แต่นางก็จะมีแบบข่าวเออ
แต่จริงต้องยอมรับนางหายใจก็ผิดแล้วนึกออกป่ะ
แต่เงินน่ะดีแต่ข่าวไม่ดี ข่าวไม่ค่อยดีไม่ใช่ไม่ดี ก็สุดท้ายสุดท้ายต้องมาดูความสุขดีกว่า คือเราจะไปดูคนจากเรื่องของ จากเงิน
คือบางคนเงินเยอะแต่ว่า อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องที่ที่ เยอะมีความสุขไหมล่ะ นะครับอาจากนั้นพฤษภเนี่ยฝากนิด
หนึ่งว่าหนึ่งคือราศีที่เจอพระเสานะฮะเนี่ยพระเสาเนี่ยก็ความหมายเป็นมีนิ่งคือเป็น
พี่ว่ามันไม่ make sense นะ ก็เหมาะ อ่าราศีพฤษภก็ไปหามา อ่าอ่าไปหาไปหามาพกพาได้นะครับ หรือว่าการทำบุญหรือบางทีเนี่ย แต่เขาทำสวยนะ ดีนะ
อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการบูชาพระนาคปรกก็ได้ครับเพราะว่าเป็นพระประจำวันเสาร์บางคนที่เจอเจอพระเสาร์อยู่
ราศีต่อไปราศีเมทุน ราศีเมทุน
ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ใช่ไหม สิบห้า
ถึงถึงสิบสี่ ถึงสิบสี่ อ่าแล้วถึงสิบหกก็ที ถึงสิบสี่ ถึงสิบสี่

ก็มีปันคุณติ๊กเจษฎาพรชมพู่อารยาเอฮาเก็ตคุณป้องนวัด

เสร็จแล้วไปเตะฟุตบอลแล้วหกล้ม

คุณพระดำอ่านให้ดี ไม่จริงหนูบนดีค่ะ เออหนู

ไม่เคยเลยไม่เคยคล้องแวะ เมียเป็นทอม

สถุน เม

เมถุนเป็นราศีที่ดูดีมีบุคลิก
หน้าตาดีที่สุดใน สิบสอง ราศี

อยู่บันเทิงแฟชั่นหรืออะไรก็ตาม ก็สมควร
ก็จะอยู่ในจะอยู่ในเมถุนเยอะเมถุนเป็นราศีที่เสียตังค์เยอะสุดในปีหน้า

ใครเกิดราศีนี้เนี่ยบางคนอาจจะทำบ้านบางคนอาจจะทำรถ
ทำลูกก็ได้เพราะว่าเพราะว่าเมถุนเนี่ย
เป็นราศีที่มีเกณฑ์มีบุตรในปีหน้าที่ดี

เสียเท่าไหร่เท่ากัน ต้องเข้าสู่กระบวนการผลิตได้แล้วนะ
เพราะว่านี่มันสิ้นปีแล้ว ทำอยู่แล้วทำอยู่แล้ว
จะได้แบบจะได้ ต้นปีหน้า
ในปีหน้าก็จะเป็นปีที่ดีนะครับ

ถ้าคุณวางแผนในเรื่องของการลงทุนอยู่แล้ว
มีเรื่องเสียตังค์อยู่แล้วเช่นจะทำบ้านทำอะไรอยู่แล้วไม่ค่อยน่ากลัว

ดวงมันจะเสียเงินเนี่ยมันจะมีเรื่องให้เสียแบบที่

ซึ่งต้องระวังอันนี้คงแนะนำเรื่องวิธีการ
หมั่นบริจาคทรัพย์อยู่เสมอเป็นประจำทุกเดือน

โอ้ เห็นไหมแกไม่ได้พูดอะไรแกไม่ได้พูดอะไรผ่านๆหรอกแกมีนัยยะกับทุกคำ
มีอะไรมา ไม่มีพี่ทำถูกแล้ว
บอกว่ารักษาพรมจันทร์มายี่สิบปี รักทุกคน

ปากฉันมีสิทธิ์จะพูดอะไรก็ได้ แต่ผมรักษาไว้

สิบปีแล้วโอ้ถึงออกกำลังกายโยคะสู้ตายเนอะ

ไม่ใช่ถามไม่อยากว่าพี่ ไม่ต้องอ้างอิงถึง
ไม่ได้พูดอะไรเลยถามว่าออกกำลังโยคะเลยทำอะไร
พูดถึงสามีฉันนี่เขาจะดีไหมล่ะ โอเคไหม วันนี้
พรุ่งนี้สามสิบเราจะไม่อยู่วันที่สามสิบเอ็ดถูกต้องไหมฮะ ถูก
เดี๋ยวเรามาอ่านข่าวแปลกเลขทั่วไทยกันดีกว่า

อ้าว จะมีเงินเที่ยวปีใหม่หรือว่างั้นเดี๋ยวมาวิเคราะห์เลข

เขาบอกมีเลขเด็ดมาจากคำชโนธสามตัวเด็ด
จะเป็นอะไรเดี๋ยวช่วงหน้า เย่